ท่านผู้ชมครับเรื่องของบ้านเมืองเนี่ยต้องช่วยกันนะฮะทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
วันนี้นะครับมีเวทีเสวนาที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มาก
หลายคนก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเวทีเสวนากันนะครับ
คือเรียกได้ว่ามีอยู่คำถามหนึ่งนี่ดุเดือดมาก นะคำถามที่ว่าให้คะแนนผลงานของรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่ รับรู้มา
เพื่อเปิดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นทั้งทางสังคมเศรษฐกิจการเมือง
เพื่อร่วมกันหาทางออกของประเทศนะครับ
เป็นประธานขึ้น กล่าวเปิดงานนะครับ มากที่สุดครั้งหนึ่ง
คุณวัชระบอกว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตอันใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐกิจย่ำแย่ บริษัทขาดทุน
เหลื่อมล้ำหนี้ครัวเรือนทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
เราจึงได้ มีจุดมุ่ง หมาย ในการ จัดงาน เสวนาในครั้งนี้ขึ้นมา หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นสูงมาก
ระบบการศึกษาซึ่งเป็น เราหวังว่าเวทีนี้จะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการแลกเปลี่ยนแนวคิด นโยบายวิสัยทัศน์
เพื่อให้เกิดข้อเสนอต่างๆที่จะทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
พูดคุยและสร้างสร้างสรรค์ความคิดทางออก

และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการหาทางออกให้กับประเทศ
ให้สังคมได้ตื่น ให้เศรษฐกิจได้ฟื้น
และให้พวกเรามีการเมืองแบบในฝันที่เราฝันไว้ครับ

หลังจากเริ่มเวทีเสวนานะครับ
บรรยากาศของเวทีก็ดุเดือดขึ้นตามลำดับนะฮะ

หากจะให้คะแนนรัฐบาลกับผลงานที่ผ่านมาเนี่ย
ให้คะแนนรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่นะครับ
คุณบรรยงพงพาณิชย์ประธานกรรมการบริหาร
กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินพัฒระ

จึงต้องแก้ด้วยการหดขนาดรัฐและกระจายอำนาจ
ขออนุญาตไม่ให้นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะให้ยังไง
เพราะไม่รู้ว่า คะแนนร้อยคะแนนคืออะไร
เพราะมันถ้าจะให้เปรียบเทียบก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับใคร
ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทแสนสิริ จำกัดมหาชน บอกว่า ปัจจุบัน คนไทยยัง ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องปากท้องที่ ให้เกียรติผมเข้ามาพูดวันนี้ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
และความเหลื่อมล้ำในระดับสูงนะครับ การทำงานและ นโยบาย ของรัฐไม่เห็นผลคำถามแรกที่ผมบอกว่า เมื่อกี้พี่เปาก็พูดไป แล้วเรื่อง ของ
หากวัดการทำงานแบบผลการเรียนเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่า รัฐสอบตกครับ
บาลนี้จะอยู่มาหกปีหรือแปดปีก็ตามทีเนี่ย ผมว่าชัดเจน ว่า
คะแนนที่ได้เนี่ยคือผมว่าสอบตก การกินดีมีสุข ตามสถานะ ของคนทั่วไปเนี่ย

ขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
เชื่อว่าคนไทยตอนนี้ตื่นรู้ถึงปัญหาที่ฝังแน่นและต้องการเปลี่ยนแปลง
หากให้ให้คะแนนรัฐบาลด้วยหมวกของประชาชนรัฐบาลตอนนี้ตัวเลขคงติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกด้าน
ความหวังที่จะกลับมาได้เนี่ยคุณพิธาบอกว่าคงต้องถึงเวลาของการเลือกตั้งแล้วอะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในมุมของเศรษฐกิจก็ดี
กันอย่างตรงไปตรงมาอย่างมีวุฒิภาวะคำนวณเนี่ย
ผมคิดว่าติดลบ ติดลบร้อยครับ
ด้านหม่อมหลวงชโยธิตกฤษฎากรที่ปรึกษานายรัฐมนตรีผู้แทนการค้าผู้แทนการค้าไทยนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมา รัฐบาล สามารถ แก้ไขปัญหาได้ดีใน หลายเรื่อง นะครับ เพื่อนบ้านอาเซียนไม่ ได้แต่ทุกคนอย่าลืมนะ ครับเศรษฐกิจไทย
ซึ่งในฐานะคนทำงานคงไม่สามารถตอบได้ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่
แต่จะขอทำให้เห็นเป็นรูปธรรมและจับต้องได้แทน
ประเทศเนี่ยผมเป็นคนทำอยู่คงให้คะแนนยากอะครับก็จะเพียนทำต่อไปให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำมารูปธรรมแล้วก็มีแต่ความฝันครับความเป็นจริงจะไม่เกิดขึ้น
อย่างประเด็นทางสังคมนี่ก็มีการ พูดถึงกัน นะฮะ ประเด็นทาง สังคมอย่างเช่น การ สร้างเมือง ในฝันนะครับ อาจจะสู้กับ เพื่อนบ้านอาเซียน ไม่ได้แต่ทุกคนอย่าลืมวันที่ ท่านตัดสินใจ
รองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวทรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้มาเป็นตัวแทนอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทม บอกว่าเมืองในฝันไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ
หมายสำคัญคือการสร้างบ้านของเราให้น่าอยู่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน
ผนึก กำลัง พัฒนาและ เปลี่ยนแปลงไป สู่ เศรษฐกิจ สร้างสรรค์ แล้วก็ ฟื้นฟู เมืองไทย พูดเนี่ยเหมือนตอบไม่ตรงคำถามแต่กำลังจะ เข้าไป สู่ ที่ว่า คือ เรา มีอะไรอยู่ใน หน้าที่เรา
ระบุว่าความหวังที่ต้องการฝากถึงรัฐบาลในรัฐบาลชุดหน้าเนี่ย
ก็คือหากต้อง เลือกคนเข้า มาบริ หารงานในแต่ละ กระทรวงเนี่ยประชากรอายุเกินหกสิบ จะเป็น super aging ก็คือว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ข
อยากได้คนที่มีความเป็นมืออาชีพมีความรู้ที่จะสามารถแก้ปัญหาให้กับประเทศได้อย่างตรงจุด
คุณได ได อาน่า ก็มาร่วมเวทีเสวนา ด้วย นะฮะ นักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะครับ แล้วคิด ทุกวันเลยคือ ประเทศ เนี้ยไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงทุก
คุณไดไดอาน่าบอกว่าความจนทำให้คนไร้ทางเลือกนะฮะ
พอจนเงินก็ จน โอกาสตอน นี้คนไทยต้องการ ความ หวัง เมื่อกี้บนเวทีเนี้ยทุกคนพูดถึงตัวเลข หมดอ๋อเราจะมี
และสิ่งที่ต้องเริ่มก็คือคนไทยทุกคนควรเข้าถึง
และได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม
โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่จะเป็นจุดสำคัญช่วยเห็นการเปลี่ยนแปลงของไทย